กลุ่มราศดรจะมีการไปชุมนุมกันนะครับ

เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนของเรา

ส่วนเมื่อเช้านี้นะครับเนื่องในวันปิยะมหาราชนะครับ
ในกลุ่มอาชีวะปกป้องชาติและก็ราชบัลลังก์
ก็ไปรวมตัวกันที่พระราณพระราชวังดุสิต
แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้อง หก ข้อ
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง

แต่ในส่วนของนี่ฮะ ฝ่ายต่างที่มีการชุมนุมกันอยู่
อาชีวะเขาบอกแบบนี้บอกว่าไม่ทำร้ายกัน
แม้ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่จะมีการชุมนุมกัน
แต่ขอให้ชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ไม่จาบจ้วงไม่ก้าวล่วง
เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของอีกกลุ่มเช่นเดียวกัน
นี่ก็เป็นการแสดงจุดยืนหกข้อนะครับ
ของกลุ่มพลังอาชีวะปกป้องชาติและราชบัลลังก์
แล้วก็กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะฮะ
ซึ่งตั้งแต่เช้าแล้วครับรวมตัวกันใส่เสื้อสีเหลือง
วางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า

ขออภัยครับพระบรมราชานุสรพระราณพระราชวังดุสิตนะครับ
จากนั้นนะครับนายถากูลนวลแก้ว
ตัวแทนกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน
ได้อ่านแถลงการแสดงจุดยืนว่ากลุ่มอาชีวะ
เห็นว่าทุกการแสดงออกของประชาชน
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพ
แต่ต้องไม่ก้าวล่วงและมีพฤติกรรม
จาบจ้วงหมินต่อสถาบันโดยเด็ดขาด
อันนี้คือข้อหนึ่งที่เป็นจุดยืนของกลุ่มอาชีวะเขานะฮะ

ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อต่อไปก็คือขอให้คนอยู่เบื้องหลัง
หยุดการก้าวล่วงบิดเบือน แล้วก็ประนามผู้สั่งการนะครับ
รวมถึงเขาบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มอาชีวะจะไม่ทำร้ายคนไทยกันเอง
ยกเว้นคนที่จาบจ้วงเพื่อป้องกันตัวเอง
ปกป้องประชาชนผู้ที่จงรักภักดี
และก็อย่างที่บอกไปไม่ยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลนะครับ

เมื่อวานนี้มีการจัดกิจกรรมแสดงพลังเพื่อแสดงความจงรักภักดีหลายแห่งนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือที่วัดเขาช่องพราน
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ประชาชนกลุ่มนักเรียนกว่า สามพัน คนใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ
มาร่วมแสดงพลังความจงรักภักดีต่อสถาบัน
โดยนี่ครับคนที่นัดหมายคนสำคัญคนหนึ่ง
ก็คือคุณเอ๋ปารีนาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
เตรียมเก้าองเก้าอี้ให้ประชาชนที่มากว่า สี่พัน ตัว

แล้วก็มีการขึ้นเวทีแสดงถึงจุดยืนด้วยนะครับ
และมุ่งมั่นที่จะปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ธำรงไว้ซึ่งความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ
และขอเรียกร้องให้ยุติการกระทำอันไม่เหมาะสม
นี่แหละครับก็เป็นการกล่าวของคุณเอ๋ปารีนา
แล้วก็คุณเอ๋ปรีนาก็นำประชาชนจุดเทียน
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมีนะครับ
ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่นางสาวปารีนาหลังน้ำตาออกมา
ไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันนะครับ
นี่บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะฮะแต่ว่าวันต่อไปนะฮะ
นับจากเมื่อวานนี้วันนี้วันหยุดนะฮะ
เสาร์อาทิตย์รวมถึงสัปดาห์หน้า กลุ่มปกป้องสถาบัน
เขาก็มีการนัดรวมตัวกันหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกันนะฮะ
ต้องจับตามองความเคลื่อนไหวของกลุ่มปกป้องสถาบันด้วยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวการนัดชุมนุมของกลุ่มราศดรในวันนี้
ก็จะมีสองจุดใหญ่นะฮะก็คือหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ในช่วงเวลาบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงภายใต้ชื่องานปล่อยเพื่อนเรา
แล้วก็ภายใต้กฎวิธีก็คือนอนแคมป์ไม่นอนคุกนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่หน้าสอนอหัวหมากจะมีการรวมตัวกัน
รับประทานอาหารอีสานหน้าสอนอหัวหมากในช่วงเวลาบ่ายสี่โมงเย็น
เพื่อกดดันให้ตำรวจเอาผิดกับผู้ที่ลงมือก่อเหตุปะทะ
ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงจนทำให้มีนักศึกษาปีหนึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มนะครับ